ไปดูเหตุการณ์ข่าวสารในด้านอื่นกันหน่อยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับที่มหาสรคามเนี่ยมีงานประเพณีแข่งเรือออกพรรษาประจำปีนะครับ
ทีนี้ช่วงเข้าเส้นชัยเนี่ยนะฮะเรือลำหนึ่งฝีพายก็ยกพายขึ้น
คือดีใจที่เข้าเส้นชัยนะครับแล้วทีนี้น้ำไหลแรงแม่น้ำชีเนี่ยก็เลยงัดเรือกันไม่ทันนะฮะ
เรือก็ไปชนต่อหม้อเรือล่มลงไปนะครับฝีพายที่จมน้ำไปทั้งหมดเนี่ยตอนนี้หายไปสามคนยังหาไม่เจอนะฮะ
นี่ฮะชาวบ้านก็ตะโกนบอกให้เกาะเรือกันไว้ เรือที่ล่มไปแล้วฮะนี่เป็นแม่น้ำชีนะครับ

บนท่าตูมอำเภอเมืองมหาสรคามจมน้ำศูนย์หายไป
คนหนึ่งชื่อนายอนุพงศ์ภูยอมอายุสามสิบอีกคนนึงคือนายสุนันพิชัยลึกอายุยี่สิบ
และนายบัณฑิตโรโหอายุสิบเก้านี่นะฮะ ฝีพายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ
หลังจากเกิดเหตุนักประดาน้ำแล้วก็กู้ภัยก็มาหาอยู่สองชั่วโมงกว่านะฮะ
จนเย็นนะครับสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีต้องยุติการค้นหา
เพราะน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวแรงมากแล้วก็เริ่มมืดแล้วนะครับ
ท้ายเรือลำเกิดเหตุบอกว่าตอนนั้นพอเรือชนะแล้ว
ฝีพายทุกคนก็ดีใจยกพายขึ้นไม่ได้พายต่อ
กะว่าจะปล่อยเรือให้ไหลไปตามน้ำสุดท้ายเนี่ยน้ำไหลเชี่ยวมาก
จนเรือเนี่ยไปชนต่อหม้อ ถ้าไม่มีเรือคู่แข่งพายเข้ามาช่วยเนี่ย
คงจะจมน้ำหายไปมากกว่านี้ ที่มีการตั้งคำถามว่า
แล้วทำไมไม่สวมเสื้อชูชีพกัน นายท้ายเรือบอกว่า
เวลาพายเนี่ยมันต้องใช้ความคล่องตัวบางทีใส่ชูชีพแล้วมันไม่ถนัดมันลำบาก
ว่ายน้ำเป็นก็จริงเดี๋ยวผมยังไปจริง ผมไปขามนี่แต่ผมมีของผมขามนี่ถามเกี่ยวก็ได้ผมไปมันมันใต้น้ำนี่ คือเขามีทาไล่น้ำนี่เนาะบ่ ถ้ากินท้องกันไปที่เดือดนี่บ่ครับไปได้เป็นหากิโลบ่ตาย ถ้าเลยเป็น แต่ว่ามันนี่คนมันเมื่อยครับ ผมผมว่ายน้ำจริงผมเมื่อยผมก็แปะตายวันกินน้ำมีสามสี่อม ครับ อ๋ออ๋อ อ๋อ เหตุที่เขาบ่ใส่ตู้ชีพนี่การแข่งเรือนี่ส่วนมากเป็นว่าจังไดครับ
คือคือดีจากดีการดีจากการบ่ใส่ชูชีพ

ทำกันครับนักตะก้อใส่กางเกงขาสั้นครับ
เกงขายาวก็เตะตะกร้อบ่ได้มีเพียงจริงๆนะครับมันลักษณะเดียวกัน
เมื่อวานพอทราบข่าวกันญาติยาดของผู้ที่ศูนย์หายไปสามคน
ก็รีบมาที่เกิดเหตุทันทีเลยนะครับ แต่เมื่อวานนี้หาไม่เจอนะครับ
ยุติการค้นหาวันนี้หากันต่อนะครับตั้งแต่เช้า
นี่คุณแม่ของอนุพงศ์นะฮะหนึ่งในสามที่ศูนย์หายไป
วันนี้นำอาหารนำเครื่องดื่มมาทำพิธีเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ริมแม่น้ำชี
มาตะโกนร้องเรียกลูกชาย บอกในน้ำมันเย็นนะลูก
เดี๋ยวจะหนาวให้รีบขึ้นมา เมื่อวานไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย

ชอบกับขนม ชอบกินกาแฟตอนเช้ากับขนม เอ้ยไปหามาให้ไม่แต่เอาละหลามาก
ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นผู้สูญหายอยู่นะ ยังหาไม่เจอนะครับใช่ค่ะ
วันนี้ทางปพแล้วก็อบตท่าตูมด้วยนะครับแล้วก็ญาติญาติของผู้สูญหายสามคน
วันนี้ก็ล่องไปตามลำน้ำชีไปค้นหากันนะครับ
ตั้งแต่เช้าแล้วฮะแต่ลมก็แรงเหลือเกินน้ำก็ไหลเชี่ยวมาก
ปริมาณน้ำนี่สูงขึ้นด้วยเป็นอุปสรรคในการค้นหา
คือตอนนี้ยังไม่เจอนะฮะ ตำรวจสพท่าตูมบอกว่าก็ต้องรอตามขั้นตอนนะ
ทันทีที่พบร่างผู้สูญหาย ตามขั้นตอนก็คือมั่นใจว่าเสียชีวิตแล้ว
ก็ต้องมาไล่สอบสวนกันอีกทีนึงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใครประมาททำให้มีเหตุการณ์ขึ้นหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นแล้วเนี่ยตามหลักคดีก็ถือว่าทุกคนในเรือสี่สิบฝีพาย
ก็ถือว่าสมัครใจที่จะมาร่วมแข่งขันกัน
คือช่วงนี้น้ำเยอะนะคะ ใช่ครับ
ไหนจะน้ำฝนน้ำทะเลหนุนสูงที่นนทบุรี